คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ

อยู่ดีมีรถคันหนึ่งขับมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็มีคนลงมาจากรถคาดว่าอย่างน้อยเนี่ยสองคน
แล้วก็มาตะโกนบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจภาคแปด
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่ผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่หน้าบ้าน
คนนึงเนี่ยวิ่งหนีถูกยิงบาดเจ็บ
อีกคนนึงถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส

คือน้องชายคนเสียชีวิตที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ย

เขาได้ยินเสียงปืนแปดนัดนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้ายตะโกนว่าตัวเองเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งทับห้าหกหมู่เก้า

นายนาธีอร่ามฉิมอายุสี่สิบเอ็ดปี

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองและปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร
ถูกยิงเข้าที่ลำตัวนอนหายใจรวยรินอยู่หน้าบ้าน

นายนาคินเรืองชูอายุสามสิบเอ็ด
ถูกปืนลูกซองยิงเข้าที่บริเวณนิ้วมือขวา
แต่ว่านายนาธีเนี่ยค่ะถูกยิงกระสุนเนี่ยตัดคั่วหัวใจ
ตอนแรกเจ็บสาหัสนะคะแต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิต

หลังก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไป
เมื่อเช้านี้ค่ะพลตำรวจรีนันทเดชย้อยนวล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
พันธุ์ตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
พันธุ์ตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติ
ผู้กำกับการสพคลองท่อมลงพื้นที่
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุไปเร่งรัดคดีนี้นะคะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตเขาอยู่ในบ้าน
ตอนจังหวะที่เกิดเหตุแล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์
เขาได้ยินเสียงปืนนายนิวัฒน์อร่ามฉิมค่ะ
อายุสามสิบเก้าคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในห้องนอนพี่ชายเนี่ย
นายนาธีนั่งคุยอยู่กับนายนาคินที่โซฟา
มุมหน้าบ้าน อยู่ดีมีรถขับมาจอดหน้าบ้าน
คนร้ายมากันสองคนลงมาจากรถเดินมาหน้าบ้าน
แล้วก็ตะโกนพูดว่าเป็นตำรวจจากภาคแปด
แล้วก็ยิงเลยอะค่ะยิงใส่นายนาคินก่อนนะคะ
แล้วก็มายิงนายนาธีได้ยินเสียงปืนประมาณแปดนัดได้
ตัวนายนิวัฒน์เองก็รีบวิ่งออกมาดู
เห็นว่าพี่ชายนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
ส่วนนายนาคินคนเจ็บก็วิ่งหนีไปทางหลังบ้าน
ตัวเองวิ่งออกมาดูก็เห็นรถของคนร้ายค่ะ
กำลังขับออกไปนายนิวัฒน์บอกว่าไล่ตามไม่ทัน
มีผู้ชายมากลับรถที่ด้านบนเนี่ยนะครับ
แล้วมาจอดหน้าบ้าน แล้วดันประตูรั้วเข้ามา

คนที่นั่งอยู่ข้างนอกที่หลังบ้านสองคน
คือพี่ชายผมผู้เสียชีวิตกับลูกพี่ลูกน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็เดินออกมาที่ประตูนี้ครับ
เดินออกมาที่ประตูนี้เขาเขาก็ถามเขาก็แสดงตัวว่า
ตำรวจภาคแปดแล้วก็ยิงเลย
กระสุนปืนนัดแรกเนี่ยยิงด้วยลูกซอง
โดนผู้ได้รับบาดเจ็บคือพี่ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยที่ที่มือแต่
พี่ชายผมเนี่ยโดนที่ชายโครง

โดยโดยลูกพี่ลูกน้องผมที่ได้รับบาดเจ็บ
วิ่งไปหลังบ้านผมเปิดประตูออกมา
เห็นเห็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยวิ่งออกทางหลังบ้าน
แล้วก็เสียงปืนรัวพอผมเปิดประตูออกมา

ออกไปห่างจากบ้านผมสักประมาณห้าสิบเมตร

รอยเลือดแล้วก็ปั๊มหัวใจผมได้
ข้อมูลจากตรงนั้นมาจากคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่รถโรงพยาบาลจะมาถึง ตอนนั้นก็พูดคุยกัน ว่าเรื่องมันเป็น
ยังไงพี่เห็นคนยิงไหมแกก็บอกว่ามันเดินเข้ามาสองคน
บอกว่าเป็นตำรวจภาคแปดแล้วก็ยิงเลย ชุดที่เข้ามามีการปิดบังใบหน้าหรือมีการ
นายนาคินเริงชูที่ถูกยิงเหมือนกันแต่วิ่งหนีไปหลังบ้าน
ก็เลยได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เริ่มขึ้นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ

ขับเลยหน้าบ้านไปก่อนนะคะตอนแรก
แล้วก็ไปกลับรถค่ะที่บริเวณสวนยางพารา
ซึ่งห่างจากบ้านของนายนาธีผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณสักยี่สิบเมตร
แล้วคนร้ายมาจอดหน้าบ้านไหนนาที
คนร้ายลงมาจากรถสองคนนะคะคนหนึ่งมีปืนลูกซองสั้น
คนหนึ่งมีปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตรลงมาจากรถ
เปิดประตูรั้วบ้านเลยค่ะเดินไปจนถึงประตูไม้ด้านในอะค่ะ
ทางนายนาธีกับนายนาคินกำลังนั่งคุยกันอยู่
เห็นเหตุการณ์แปลกแปลกว่ามีคนเดินมาที่ประตูอะอ่า
แล้วเป็นจังหวะที่คนร้ายตะโกนเลยว่าหยุดกูเป็นตำรวจสังกัดภูทรภาค
อันนี้คนเจ็บเขาเล่าเลยนะว่าเขาได้ยินแบบนี้จริง
ตอนนั้นตัวนายนาคินกับตัวนายนาธียังงงอะค่ะว่าเอ๊ะใครมาบ้านเอ๊ะตำรวจจริงหรือเปล่า
แต่มันเสี้ยววินาทีค่ะคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยนะหยิบปืนลูกซองสั้นยิงใส่นายนาคินก่อน
แต่นายนาคินหลบได้กระสุนก็เลยเฉียดเข้าที่มือด้านขวา
นายนาคินวิ่งไปหลังบ้านจะหนีเอาชีวิตรอด
นายนาคินบอกว่าตั้งใจจะวิ่งไปสวนยางจะซ่อนตัวอยู่ในสวนยาง
ระหว่างที่วิ่งหนีเคราะห์ดีที่คนร้ายแค่ใช้ปืนยิงไล่หลังไปอะค่ะ
ไม่ได้วิ่งตามนายนาคินบอกว่าโอ้โหถ้าคนร้ายวิ่งตามก็อาจจะเสียชีวิตไปด้วย
แต่ว่าระหว่างที่นายนาคินวิ่งหนีอะค่ะคนร้ายอีกคนคนร้ายเขามีสองคน
อีกคนเอาปืนพกสั้นเก้ามิลลิเมตรยิงใส่นายนาธี
นายนาธีไม่ได้หนีไปไหนหนีไม่ทันร่างก็เลยเต็มไปด้วยรูกระสุนปืนนะคะ
แล้วคนร้ายก็กลับไปที่รถขับรถหลบหนีไป
อาจจะต้องการขู่ให้หยุดหรือยังไงเห็นจะหนีอย่างนี้นะฮะ
นายนิวัฒน์น้องชายของนายนาธีที่เสียชีวิตนะครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเชื่อว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุน่าจะมีปมการก่อเหตุอยู่สองเรื่อง
ถ้าไม่ใช่เรื่องการสร้างสถานการณ์ก็คือเรื่องชู้สาวนะ
เขาอธิบายอย่างนี้ครับเรื่องสร้างสถานการณ์เนี่ยคาดว่า
อันนี้เขาคาดเองนะ อาจจะมีกลุ่มในทุนที่ต้องการกว้านซื้อที่ดินแถวนี้
แล้วอยากได้ที่ดินตรงผืนนี้ผืนที่นายนาธีผู้ตายมาปลูกบ้านอยู่เนี่ย
ต้องการได้ก็เลยบุกมายิงคนในพื้นที่
เพราะว่าเคยมีชาวบ้านในพื้นที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกลกัน
ถูกบุกไปยิงแบบนั้นมาแล้วแต่ว่าเหตุการณ์นั้น
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตถ้าชาวบ้านหวาดกลัว
เวลามาขอซื้อที่ก็ซื้อง่ายค่ะหรือปมชู้สาว
เพราะว่านายนิวัฒน์ยอมรับว่านายนาธีพี่ชายที่เสียชีวิต
เป็นคนเจ้าชู้มีแฟนหลายคน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าระหว่างที่
ไปพูดคุยกับผู้หญิงคนต่างเนี่ยจะไปทำให้ใครเกิดความไม่พอใจขึ้นหรือไม่

ส่วนอีกปมหนึ่งที่ตำรวจก็ตั้งเป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะครับ
คือปมเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติด
หลายคนในพื้นที่ก็ตั้งข้อสงสัย
เพราะว่านายนาธีผู้ตายเคยต้องโทษคดียาเสพติด
พ้นโทษออกมาจากคุกเมื่อสองปีก่อน
น้องชายยืนยันว่าไม่น่าใช่สาเหตุ
เพราะพี่ชายเป็นเพียงผู้เสพ
ไม่ได้เป็นผู้ค้าไม่ได้เป็นเอเย่นรายใหญ่
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พี่ชายจะเป็นผู้ค้ายา
แล้วแก๊งค้ายาจะมาก่อเหตุฆ่าผู้เสพรายย่อยคนธรรมดาอะไรแบบนี้
เขาเชื่อว่าไม่น่าเป็นไปได้ ค่ะ จัดสรรให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาอยู่สองร้อยครัวเรือนครัวเรือนละสองไร่ แต่พื้นที่ทั้งหมดในทุ่งหนองเป็ดน้ำประชาชนใช้ร่วมกันเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าไร่

ประชาชนใช้พื้นที่สองร้อยไร่ ส่วนที่เหลือคุณ คุณเซอร์ มูฟกล้องไปดูราวได้เลย เป็นนายทุนทั้งนั้นครับที่บุกรุกก่อนหน้านี้ประมาณสิบเก้าวันเนี่ยเลยจากบ้านผมไปประมาณสองร้อยเมตรมีเหตุการณ์ยิงกันด้วยรูปแบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งคนที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้เขาก็ผัวพันกับเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าเป็นแค่รายย่อยเป็นแค่ผู้เสพเหมือนกัน

ห้าหมื่นสองสามหมื่นอย่างเงี้เงินสักแสนอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
ว่าจะไม่ช่วยพี่ให้ใครมายิงแบบนี้ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลด้วยนะครับไปสอบถามข้อมูล
เพิ่มเติมจากนายนาคินที่ถูกยิงบาดเจ็บตอนนี้ยังอยู่ที่
โรงพยาบาลนะครับคือแพทย์เนี่ยยังไม่ให้กลับบ้านนะจนกว่าอาการจะ
ปลอดภัยกว่านี้นะครับ นายนาคินบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่อง
หมางกับใครส่วนนายนาธีผู้ตายปกติแล้วก็เป็นคนนิ่ง
ไม่เคยไปหาเรื่องใครไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
จึงถูกมือปืนสองคนนี้กับพวกบุกเข้ามายิงอย่างอุกอาจ
ผมนั่งคุยกับคนที่เสียชีวิตนะครับอยู่ในบ้านซึ่งก็ มีรถ ผ่านมา
ตำรวจปาเป็ดแต่ก็ยิงเลยให้เก่งยีนแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตกอกลม ไม่ครับแต่ว่าคือระยะแป๊บเดียว
พอเล่งถึงก็แค่ยิงเลยครับ ยิงถึงก็ประมาณวิ่ง ไม่ก็ไม่ถึงได้ปัด
พอยกมืออีกเดียวก็ คือปืนมันตูเลย
ทีมข่าวเราไปถามข้อมูลได้รับอนุญาตจากทางแพทย์นะฮะอ่า
ทางผู้ป่วยเองหรือว่าทางญาติญาติเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนทางตำรวจนะครับพลตมตรีนันทเดชรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคแปดเปิดเผยรายละเอียดคดีแบบนี้นะครับ
บอกว่าผู้ต้องหาน่าจะมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
มีสองคนเป็นมือปืนที่ลงไปไล่ยิงเขา
อีกคนนึงก็คือขับรถนะฮะ
พามาแล้วก็พาหนีไปตอนที่ก่อเหตุเสร็จ
ส่วนปมสาเหตุเจ้าหน้าที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนัก
เนื่องจากผู้ตายตรวจสอบแล้วก็ไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครในพื้นที่
แต่ชุดสืบสวนไปได้ข้อมูลมาว่ามันมีประเด็นชนวนเหตุอยู่สามเรื่อง
คือชู้สาวยาเสพติดและความขัดแย้งส่วนตัว
ส่วนลักษณะของการก่อเหตุหรือการลงมือฆ่าตรงนี้เนี่ย
อันนี้ยังเป็นข้อมูลที่ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยดีกว่า
นะเพราะว่าต้องเป็นข้อมูลสำคัญในการใช้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ก็มีมีปมอยู่สองสามเรื่องสองสามเรื่องนะฮะ
ลักษณะของการก่อเหตุ คนร้ายพอจะบอกคร่าวได้ไหมครับ
ก็มีข้อมูลอยู่ครับมีข้อมูลอยู่พอจะพอจะเปิดเผยได้อ่าเป็นรายละเอียดที่ต้องสอบเข้าสำนวน

ก็ยังยังตั้งประเด็นไว้อีกไว้สองสามกลุ่มเหมือนกัน
ครับ เป็นพฤติกรรมที่ว่าเคยก่อเหตุในพื้นที่เลย ไม่เคยมีแผน มีแผนลักษณะอย่างนี้ทั่วไป
ทางตำรวจบอกเลยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยแนวทางการสืบสวนสอบสวนก็ไม่ง่ายนะคะ
เพราะว่าดูจากพฤติการลักษณะการก่อเหตุผู้ก่อเหตุดูมืออาชีพมาก
ไม่ทิ้งหลักฐานอะไรไว้เลยอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางชุดสืบสวนไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็พอจะเชื่อมเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการหลบหนีได้แล้วนะคะ
แต่ว่ารายละเอียดในกล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนีรถที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุยังไม่ขอเปิดเผย
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะไหวตัวทัน
เบื้องต้นอาจจะมีการอำพรางสีรถซะด้วยซ้ำนะคะ
คือเปลี่ยนสีรถไปเลยเจ้าหน้าที่จะได้ตามหาไม่เจอ
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาตามรู้แล้ว
ส่วนศพของนายนาธีผู้เสียชีวิตครอบครัวได้ทำพิธีฝังตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ
ที่กุโบใกล้บ้านเมื่อช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
อืม ดูแล้วมันก็คงพยายามให้มีหลักฐานน้อยที่สุด

อย่างคนเจ็บที่เขาบอกว่าเขาวิ่งหนีเข้าไปตรงสวนยางพาราหลังบ้านเนี่ย

คงจะไม่อยากจะให้เห็นอะไรมากกว่านั้นสำหรับตัวคนก่อเหตุนะครับ